แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะคะ
โดยเฉพาะบางทีเกิดขึ้นกับคนที่เรารักคนที่เราห่วงใหญ่
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะเราไปดูหน่อยดีค่ะว่าช่วยได้ทันหรือเปล่าค่ะ
ชิสาแวบแรกคุณผมคิดว่าไงรู้ไหม

ก็นึกว่าช้างจะมาจู่โจมใช่ไหม

เป็นพ่อเป็นลูกกัน เห็นพ่อล้มลงแบบนี้ลูกช้างตกใจ
แต่ถ้าเป็นผมนอนอย่างนี้แล้วช้างวิ่งมาผมไม่นอนเล่นอย่างนี้นะ

จะแกล้งตายเหรอหรือไง ไม่ใช่หมี
ใครอยู่ก็บ้าแล้วแต่เรื่องของเรื่องเขาซี้กัน
เขาซี้กันนี่น้องช้างชื่อว่าน้องจุ๊บแจงนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะเห็นพฤติกรรมน่ารักความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้เนี่ย
ไปชมความน่ารักได้แล้วก็จะเห็นว่าช้างกับคนผูกพันกันจริง
น่ารักนะวางมือถือแล้วก็ถ่ายไว้แบบนี้

หายไปแล้ว วางเอาไว้ แตกแล้วค่ะโดน

วันหลังก็ให้ช้างถ่ายสิแล้วเราวิ่ง
เออทำไมคิดไม่ได้นะ